หยิบของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้

เวลาเดิมหกโมงเย็นแบบนี้นะครับ

และเรื่องราวที่จะมาสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เราพร้อมช่วยเหลือผู้จำนำค่ะ
ที่ไม่ใช่เพียงแค่จะได้เงินจำนำจากทางรายการอย่างเดียวนะคะ
แต่ว่าจะได้รอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับบ้านไปทุกคนแน่นอนค่ะ

ตอนที่มีลูกตอนนั้นที่เริ่มเป็นคุณแม่ใหม่
แล้วรู้ว่ามีน้องรู้สึกยังไงบ้าง?

มีลูกคนแรกก็ตื่นเต้นดีนะ คนที่สองก็ตื่นเต้น
คนที่สามเริ่มเออตังค์ไม่ค่อยจะมี

โอ้ยพอรู้ตอนแรกเชื่อไหมน้ำหูน้ำตาไหลพลา

หนูเชื่อไหมว่าคนคนแรกเนี่ย
น้องแป้งที่เกิดมาเนี่ยนะพอพี่นาบอกว่ามีน้องอะ
เชื่อไหมตอนนั้นเนี่ยนะเราก็ยังแบบเปิดเผยสถานะไม่ได้

แต่อะไรรู้ป่ะพี่ไม่ได้กังวลใจ

แต่มันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นพ่อคนแล้วนะ

แต่ว่าผู้รับจำนำวันนี้สิพี่

เกือบจะไม่ได้เกิดมาแล้วพี่เอ
เล่นอะไรลูกนางเงือกน้อย

อะไรแม่ เรียกซะเสียงดังตกอกตกใจหมด

แม่ก็ กินยาคุมทุกวันไม่ใช่เหรอ?

แค่ทุกวันนี้ ลูกสองคนที่มีอยู่แทบจะอดมื้อกินมื้อกันอยู่แล้ว

วัน งานรับจ้างก็น้อยลง
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเลี้ยงลูกที่กำลังจะเกิดมา

ดีกว่าให้เขาเกิดมาแล้วอดอดอยากๆนะแม่
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเอาเขาออก
แค่ทุกวันนี้ค่าข้าวสารยังไม่มีเลย

ลูกที่เคยถูกปฏิเสธไม่ให้มาเกิด
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เปรียบกับผมเหมือนลอยน้ำ
มึงนี่มันเข้าใจเปรียบเปรยไว้เพชร

ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบจ่ายทุกสิ้นเดือน
ที่สำคัญกู้เงินกับเฮียโตเนี่ยต้องตรงเวลานะ
ถ้าไม่ตรงเวลาแล้วก็รู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเท่าแก่ให้ผมยืมเนี่ยผมจะคืนตรงเวลาเลยครับ

ตรงเวลาด้วยล่ะ ไม่นั้นจะอยู่ยาก เฮ้ย

เอิญเอาตะกร้าให้พ่อหน่อยลูกผ้าแห้งหมดแล้ว

เฮ้ย นี่มึงยืมเงินกูไปห้าปีแล้วนะเว้ย
ต้นยังไม่จ่ายแถมยังค้างดอกอีกตั้งสองเดือน

เฮ้ย ทุกแก่ครับอย่าทำลายข้าวของเลยครับ
ผมสัญญานะครับ ผมจะหาเงินมาคืนให้อะ
ตอนเนี้ย ผมแก่ลงมาก ไม่มีที่ไหนอยากรับคนแก่เขาทำงานนะครับ
กูจะต่อเวลาให้พวกมึงเป็นครั้งสุดท้าย

แม่ แม่ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวหนูจะช่วยพ่อกับแม่หาเงินมาใช้หนี้เอง หนูสัญญา
พ่อกับแม่ขอโทษนะลูก
พ่อกับแม่ขอโทษหนูเรื่องอะไรจ๊ะ
ความจริงแล้ว เงินก้อนนี้ พ่อกับแม่ตั้งใจจะทำแท้งลูก
เพราะตอนนั้น ครอบครัวเราลำบากมาก เงินจะซื้อข้าวแต่ละมื้อแทบจะไม่มี
พ่อกับแม่ไม่อยากให้หนูเกิดมาลำบาก พ่อ

พ่อกับแม่
ไม่ต้องขอโทษหนูหรอกจ้ะ หนูต่างหากที่ต้องขอบคุณพ่อกับแม่
ที่ให้โอกาสหนูได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่
มีพ่อกับแม่ที่รักหนู และดูแลหนูอย่างดี หนูรักพ่อกับแม่นะจ๊ะ

คือวันนี้ ผมตั้งใจรวบรวมเงินมาคืนเท่าแก่ครับ
ครบทุกบาททุกสตางค์

ก็ไอตัวเล็กเนี่ยครับ ลูกสาวผม

ผมคงไม่มีทางรวบรวมเงินมาคืนเท่าแก่ได้หรอกครับ

เอ็งไปหามาจากไหนนางหนู
หนูไปเป็นมัคคุเทศก์ที่วัดแต่เท่าแก่

หนูก็จะคอยแนะนำสถานที่

เขาเลยให้ตังค์หนูมาเยอะเลย
หนูก็เลยมีเงินมาคืนเท่าแก่ค่ะ

นี้รู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน

ชอบ

ก็อาจจะยังไม่พร้อมใดทั้งสิ้นนะครับ

น้องเอิญเนี่ยเกิดมาเป็นลูกยอดกระตันอยู่

ใช่เพราะว่าช่วยเหลือแม่ทุกเรื่องเลยนะคะ

สวัสดีค่ะ

เหมือนพี่ตอนเด็กเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็สวยแบบนี้ได้เห็นไหมลูก

เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับสองค่ะ

ตอนที่หนูมาทราบเรื่องราวเนี่ยจริงแล้วหนูมารู้เรื่องราว
ตอนไหนลูกสักกี่ขวบแม่เล่าให้ฟังกี่ขวบ
สักประมาณตอนนั้นประมาณหกขวบกว่าๆค่ะ

ตอนนั้นคุณแม่คิดอะไรอยู่ตอนเรามีท้องขึ้นมาเนี่ย

ลูกอยู่แล้วและแม่ก็กินยาคุมทุกคืน
นะลูกนะแต่อันนี้ต้องคุย ยาวแล้วล่ะ ฮะ เอาเหรอ เอาเหรอ ใช่ คือต้องกินให้ต่อเนื่อง ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ ยาคุมต้องกินทุกคืนถูกแล้ว มันต้องกินทุกวันห้ามขาด ใช่ไหมแม่ เออห้ามขาด เออ

ไหนเล่าต่อที่แล้วยังไงกันเกิดอะไรกันขึ้น
จริงแล้วความเป็นแม่คือคิด

คือจะลำบากเพราะลำบากอยู่แล้ว

แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะออกไปทำงานอะไร

ก็เลยกลายเป็นว่าเออปรึกษากันสองคนผัวเมีย

นี่ความเป็นมันเป็นสายเลือดของเราอะเนาะ
จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะลูก
แต่ขอเวลามันผ่านไปแล้วเนาะน้องเอิญเนอะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ได้มาเกิดในครอบครัวนี้แล้ว

หนูคือลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย

เมื่อก่อนก็แอบน้อยใจแม่นิดนึง

แต่ว่าพอโตขึ้นมาก็
รักมากรักแม่มากด้วยซ้ำ

ดูดิคือรักที่สุดแหละ
ต้องบอกว่าเป็นอภิชาตบุตรอย่างที่เบ้นบอก

เพราะว่าอะไรหาเงินใช้หนี้ให้แม่

เขาทำอะไรให้แม่รู้สึกภูมิใจบ้างคะ

ความคิดที่จะช่วยคุณแม่ใช้หนี้
ว่าช่วยแม่หาเงินเนี่ยมันเริ่มจากอะไรลูก
มันเริ่มจากตอนนั้นรู้สึกว่า
มีอาม่วงค่ะมาเวียน
ไอ้โม่งอ๋อ เจ้าหนี้โอเค เจ้าหนี้เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ ไอ้โม่ง
แล้วก็มาเวียนแม่แล้วก็แม่ก็ไม่มีเงินจะให้เขาอะค่ะ
เขาก็เลยเอาโทรทัศน์ไปยกโทรทัศน์ไปเลย

แล้วก็ตอนนั้นหนูต้องคิดแล้วว่าหนูต้องทำอะไรสักอย่าง
ต้องหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่แล้วค่ะ
ตัวแค่นี้ ตั้งแต่หก ใช่ค่ะ

ก็หนูก็ไปสมัครมะกุเทศค่ะ
กับลุงคนนึงแกก็พาหนูเดินตามไปฟังแกเล่า
แต่ว่าหนูก็จำทุกอย่างเลย
สถานที่ตรงนั้นคืออะไรลูกที่ไหนลูก

ใช้เวลานานแค่ไหนลูกเรียนรู้ว่าเขาอยู่

หนูก็เลยบอกว่าลุงลุงไม่ต้องทำแล้ว

ใช่ไหม แบบนั้นเลยป่ะ ใช่ไหม

โอ้โห อะอย่างนี้ดีกว่า
เบนไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้จักเลย

โบสถ์นี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่เมื่อปีพศสองสามสามศูนย์ค่ะ
หน้าต่างค่ะ แล้วก็จะ มีแค่ทางเข้าทางออกแค่ทางเดียวค่ะ เออ
ในภาคใต้ก็จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวเลย

สาธุ ลูกไม่ได้สามารถไปได้นะ

ขอให้เรตติ้งเกมรับจำนำของเรานะ

สาธุ

ค่ะมีชื่อว่าถ้ำตากฟ้าค่ะ ถ้
ถ้ำนี้เดินไกลไหมครับจากโบสถ์เมื่อสักครู่นี้ครับ
ก็เดินไม่ไกลค่ะขึ้นบันไดแค่สองร้อยสี่สิบห้าขั้น

คุณนำสองคนเราขึ้นบันไดหน่อยสิครับคุณครับ

นี่ก็ไม่เบานะ ไม่เบาอะ
แล้วมีคนผู้ที่มีจิตศรัทธาเขาก็เดินขึ้นกันไป
ใช่ค่ะเขาเชื่อกันว่าตอนที่พระเจ้าตากบวชอะค่ะ
พระเจ้าตากก็นั่งวิปัสสนาสมาธิอยู่ในนี้เหมือนกันค่ะ
คือต้องบอกว่าความเชื่อที่เราได้ได้ยินมาเนี่ย
เราก็จะได้ยินว่าท่านถูกสำเร็จโทษ
ใช่ ด้วยได้ ไม้จันทร์ใช่ โดยท่อน จันทร์
แต่ว่าคนที่ถูกตีด้วยไม้ท่อนจันทร์นะคะคนนั้นก็คือทหาร
ที่ว่าหน้าเหมือนท่านที่สุดเหมือนกับว่าปลอมตัวค่ะ
เพื่อที่จะเสียสละเพื่อพระเจ้าตาก

แล้วก็นั่งสมาธิวิปัสสนาอยู่ในนี้ค่ะ
เค เชิญครับมาลูกมามามามา
ตอนนี้ พี่ไกด์เราก็ทำหน้าที่เสร็จแล้ว
แต่ย้ำสักนิดนึงนะคุณพ่อคุณแม่

ต้องให้ค่าเรี่ยวค่าแรงค่าขนมน้องบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ สำคัญมาก

ขอยืมสักร้อยหนึ่งครับขอยืมสักร้อยหนึ่งครับ เฮ้ย เดี๋ยวจะไป

คือเงินจากที่หนูทำอาชีพนี้เหรอลูกเหรอ?
ที่เลี้ยงครอบครัวมาได้จนถึงปัจจุบันนี้

ที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงครอบครัวนะคุณคะ

ก็จะมีเป็นตู้กับข้าวค่ะ

เตาแก๊ส ตู้เย็นแล้วก็ทีวี เออ

ใช่ค่ะ เดินไปกับแม่ เหรอ

เขาบอกว่าถ้าซื้อสองอย่างเนี้ยพันสามพันห้าหนูหนูก็ดาวไป
ห้าร้อย แล้วก็ผ่อนเดือนละพัน อ่า นี่ แล้วเราจะมาบอกว่าหมด
แรกก่อนนะใช่ไหมลูกถึงได้ไปดาว

ทุกสิ่งทุกอย่างหนูคิดว่ามีความจำเป็นกับครอบครัวเราไหม มีค่ะ

ตู้เย็นก็คืออันเก่าพอเปิดปั๊บ
บานตู้เย็นหลุดออกมาทั้งบานเลย

จ๋าภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากแค่ไหน
ภูมิใจมากมากอดทีมาลูกมา

รักนะ

ว่า อยากได้เงินจำนำไปทำอะไรคะวันนี้
อยากจะได้เงินจำนำเอาไปทำกำแพงบ้านกับประตูค่ะ
ใช่เขาไม่มีประตูนะ
เขาใช้ตู้น่ะบังประตูใช่ป่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกำแพงบ้านเหมือนฝาบ้านอย่างนี้เหรอลูกเหรอ?
ใช่ เวลาจะออกไปข้างนอกก็เอาคล้ายๆเป็นดานไม้ค่ะมาปิด

ไม่กลัวค่ะชิน เหรอ

แล้วของที่น้องเอิญจะนำมาจำนำกับทางรายการวันนี้คือ

และของที่น้องเอิญนำมาจำนำนั่นก็คือ
กรอบรูปสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
แม้จะไม่มีราคามากนักแต่ก็ถือว่ามีค่าทางใจอย่างสูงส่ง
จากภาพพิมพ์ของพระเจ้าตากที่น้องบูชาแล้ว
กรอบรูปนี้ก็ต้องทำงานเก็บเงินอยู่หลายเดือน
เดินเลือกอยู่หลายเจ้าจนได้มาติดที่บ้านด้วยความภูมิใจครับ
น้องเอิญ กรอบรูปนี้เจ้าได้แต่ใดมา คะ
ก็ได้มาจากลุงคนนึงค่ะ เอารูปพระเจ้าตากสินแบบนี้ค่ะ
มาทั้งหมด เก้าสิบเก้า รูป มาที่วัดเขาขุนพนมค่ะ ครับ
แล้วก็แกก็เอามาทำพิธีแกก็ให้หนูมารูปหนึ่ง
ในวัดเขาคุณพนมอะแกให้หนูคนเดียวเลย

แกบอกว่าแกเห็นแล้วแกคล้ายๆถูกชะตาค่ะ
แกบอกว่าหนูเนี่ยเป็นลูกหลานพระเจ้าตากแกก็เลยให้
นอกจากได้รูปแล้วกรอบรูปล่ะ
กรอบรูปนี้หนูเก็บตังค์ไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ไปได้ที่ร้านมือสองไปที่ร้านกรอบโดยตรงมันจะแพงมาก

แล้วหนูเอามาจำนำหนูไม่เสียดายเหรอลูก
มันจำเป็นจริงๆอะค่ะเราต้องใช้เงิน
มารายการเราเนี่ยหนูเคยคิดไหมว่าหนูจะได้ราคากลับไปสักเท่าไหร่
หนูคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
อะยังไงพี่เบนซ์ ไปดูกันค่ะว่าราคามหาชนจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ เอ้ากรอบรูปพระเจ้า
กรอบรูปพระเจ้าตากมาจากนครเลยเหรอคะ
สภาพดูใหม่มากเลยนะคะ บีให้เลยค่ะ แปดร้อย บาทค่ะ

แบบนี้ที่บ้านก็มีเอาไปพันหนึ่งร้อยจ้า
กรอบสวยรูปสวยเอาไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ลูกเมื่อกี้ที่ผมดูป๋าให้แปดร้อยครับ
ผมบูชาด้วยความศรัทธาและไปติดไว้ที่บ้าน
เป็นผมนะผมบูชาที่ หนึ่งพัน บาทเลย

เอาละค่ะซึ่งราคามหา
ชนนะคะของกรอบรูปพระเจ้าตากศิลป์นะคะ
สรุปแล้วอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ

พอใจค่ะ แต่ว่าถ้าได้เยอะกว่านี้ก็คงดี

คุณไม่ได้ราคานี้กลับไปแน่นอน
แต่คุณจะได้ราคาที่พิเศษมากกว่านี้
มากหลายเท่า

ราคาจำนำจากทางรายการเราจะเท่าไหร่นะครับ

คุณผู้ชมครับกรอบรูปพระเจ้าตากศิลป์นี้นะครับ
มีความสำคัญกับน้องเอิญเป็นอย่างมากนะครับ

แต่วันนี้น้องจำเป็นต้องเสียสละ
ของที่รักนี้ทำเพื่อครอบครัว

ที่จะฟังราคาจากรายการของเรา
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว กรอบรูปพระเจ้าตากสินที่น้องเอิญ

บอกเลยนะว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ราคามหา
หมูหมูแต่รายการของเราพิเศษกว่านั้นแน่นอนราคาจำนำวันนี้คือ

สี่พันห้าร้อยบาท โอ้ย

เราลืมถามไปนะว่าไอ้ประตูที่เขาจะไปทำเนี่ยที่บ้านเนี่ย

ก็ให้ช่างมาตีอ่าประมาณ
หมื่นค่ะ โอ้ สองหมื่น เยอะอยู่นะ
แต่ว่ายังไงนะพี่เอมองนะว่า
ฝันของน้องเอิญเนี่ยเป็นจริงแน่ในวันนี้นะ
เพราะว่าอันนี้มันคือราคาจำนำเท่านั้นนะลูก

ค่ะ ถ้าถูกใจกับราคาที่ทางรายการให้แล้วนะครับ

ครับ รับจำนำ และตอนนี้นะคะขอมอบเงินจำนำ

บาท แต่ เมื่อมีการจำนำแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีการไถ่คืน

มาช่วยน้องเอิญลุ้นกันในช่วงหน้ากับเกมรับจำนำค่ะ

ไลฟ์สดค่ะ ขาย อะไรขายอะไร เหรอ
ขายบอนสีค่ะ

เป็นบอนสีมันก็เป็นเป็นสีอะค่ะ

เนี่ยไถ่ของคืนได้สำเร็จด้วยนะ
โอ้นี่ไง เป็นคำตอบที่
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็คือช่วงไทยของ
กติกาการถ่ายของนั้นง่ายแสนง่าย
ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมดสี่ข้อ
ตอบถูกเพียงสองข้อถือว่าไถ่ของสำเร็จโอ้โห
รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้มีถึงสองหมื่นบาทครับ

เราเคารพบูชาพระเจ้าตากศิลป์ใช่ไหมลูก

น้องเอิญประทับใจอะไรในตัวสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ลูก
ก็พระเจ้าตากสินเนี่ยสามารถกอบกู้เอกราช
ตอนที่เราเสียกรุงครั้งที่สองมาได้ค่ะ
หนูก็อยากจะเป็นตัวอย่างแบบพระเจ้าตากศิลป์ค่ะ

เอาละลูกพร้อมไหมคะน้องเอิญ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมว่าอะไร
ข้อที่หนึ่งตาก ข้อที่สองสิน

โอ้ยไม่วิเคราะห์เลยเหรอลูก

มากเลยอะ เน่เหรอ เออ

เขาหันไปส่งซิกกับแม่เขาแป๊บเดียว
คุณแม่ก็คุณแม่แม่ไม่ได้บอกข้อสองนะลูกแม่บอกสู้

เก้าสิบเก้า นี่ ตอบ แน่ไหม ตอบ มาแล้วนะคะข้อสองนะคะตอบว่าศิลป์ค่ะ
ข้อสองสินซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก มั่นใจไหม

เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ
เป็นบุตรของนายหายฮองและนางนกเอี่ยงนะครับ
ซึ่งต่อมาพระยาจักรีก็ได้ขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมครับ
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อรับไปเลย ห้าพัน บาท

อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเด็กที่ช่วยพ่อแม่มา

แล้วก็ช่วยผ่อนของให้กับพ่อแม่ก็ได้ด้วย
ชิ้นไหนที่ภูมิใจมากที่สุดกับการผ่อนของเข้าบ้าน?

เครื่องเดิมอะค่ะมันเป็นของโบราณนะคะ

เห็นพ่อดูโทรทัศน์แล้วมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ตอนนี้มี plan ไหมลูกว่าจะเก็บเงินซื้อของต่อไป
ก็เหลืออย่างเดียวแล้วอยากจะสร้างบ้านให้แม่ใหม่เลย
สร้างบ้านเลย นี่

ของทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณผู้ชม

มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของน้องเอิญ
ที่เขาเรียกว่าทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมา
จนทำให้น้องเอิญเนี่ยสามารถสร้าง
แล้วก็ซื้อของให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้
มันเท่ากับเป็นการตอบแทนพระคุณของพระในบ้านด้วยนะลูก
น้องเอิญเก็บหอมรอมริบเนี่ย
มันก็หมายความว่าเก็บรวบรวมไว้ทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละลูก

เพราะว่าคำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
เก็บหอมรอมริบมีความหมายตรงกับสำนวนใด
หนึ่งเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
สองเก็บดอกไม้ร่วมต้น
เอิญเคยได้ยินไหมลูก
เดี๋ยวนะ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเคยได้ยินไหม?

เก็บเบี้ยก็คือเก็บตังค์เออก็ถูกของเขานะ

เออพี่ก็ไม่น่าถามเลยอะพี่เอ
สรุปว่า น้องเอิญเลือกตอบข้อไหนครับ

เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านค่ะ

ถูก
น้องเอิญตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อ
คำตอบนี้เดิมพันด้วยการไทยกรอบรูปพระเจ้าตากกลับบ้าน
จะถูกหรือไม่มาดูกันครับ
ถ้าตอบถูกข้อนี้เนี่ยไถ่ของคืนได้สำเร็จด้วยนะ
โอ้ นี่ไง
ดีใจดูแม่ดีใจดิโอ้ แม่

แต่นี่สำนวนนี้นะฮะเก็บเบี้ยได้ถุนร้านเนี่ย

สมน้อยจนสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะฮะ
หรือการสะสมหรือเก็บออมทรัพย์ไว้ทีละเล็กละน้อย

น้องเอิญนะคะตอบคำถามไถ่ของสองข้อนะคะ

ไปเลย หนึ่งหมื่น บาท แล้วที่สำคัญคือไถ่
เป็นไงรู้สึกยังไง

จะได้กลับไปอยู่กับลูกกับหลานที่เมืองนคร

แล้วก็จะได้เอาช้างปู่ตากลับไปเมือง

จริงด้วยน้องเบ้นเราก็ปลื้มใจนะ
ของทุกชิ้นทุกอันนะครับที่นำมาเนี่ย

แต่มันมีมูลค่าทางใจสำหรับคนทางบ้านที่นำมา

ไม่แปลกใจเลยที่แม่จะแบบปลื้มด้วยนะแม่เนาะ
รับกรอบรูปสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์

มาถึงคำถามไถ่ของข้อที่สามนะครับ ค่ะ
เล่นค่ะ ชื่อเอิญสุทธิบูรณ์ค่ะ

ขายบอนสีค่ะ
บอน บอนสีใช่ก็คือต้นไม้

เป็นบอนสีมันก็เป็นเป็นสีอะค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เงียบกระแสแล้ว

เวลาโพสต์ขายของหรือเวลาเราไลฟ์อะค่ะ

มีคนกดแชร์อะไรแบบนี้ค่ะ

โมจิ สิ่งที่เราถามเนี่ยลูกว่า
นี่แหละลูกมันคือคำถามของเรา
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า

ข้อที่สอง เจ็ดแบบ

มีตัวไหนบ้างมันทำหน้าไง หัว

สอง จำไม่ได้แล้ว

ปกติเรามัวแต่ขายเราไม่ได้กดอะเนาะใช่ไหม
หนูตอบเจ็ดแบบ เจ็ดแบบ ฮะ
ถ้าหกแบบมันไม่มันไม่คุ้น

เพราะฉะนั้นน้องเอิญเลือกตอบข้อไหนลูก

ตอบข้อสอง เจ็ดแบบค่ะ

ถูก
มั่นใจไหม
ถูก
ถูกไม่ถูกไอ้ถูกนะ ถูกครับ

โอ้ยวงปลิว

หนูชอบกินผลไม้อะไรบ้างลูก

แต่แตงโมเนี่ยลูกเวลาที่หนูกินน่ะ
หนูกินแล้วหนูคายเมล็ดไหม

กินเมล็ดแล้วก็กลืนเข้าไปในท้อง

ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็กินตลอดเลย จริง เล่นมุกจริงป่ะ

แล้วพี่มีความรู้สึกว่าไปนั่งเสียเวลาแคะมันทำไมวะ

กินได้แต่ว่าไม่ควรกิน
เพราะว่ามันอาจจะไปติดอยู่ที่หลอดอาหาร

แล้วก็เกิดการอักเสบได้แค่นั้นเอง
แล้วนอกจากแตงโมแล้วนะลูกน้องเอิญ
ดอกไม้ก็มีเมล็ดเหมือนกัน
เมล็ดเนี่ยนะลูกอย่างเช่นดอกทานตะวันเนี่ย

รู้จักค่ะ อ่า ลูกเหรอคำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
คือเมล็ดของสิ่งใด ตัวเลือกที่หนึ่ง

ข้อที่สองเมล็ดทานตะวัน
เอาแล้ว เราคุยกันไปถึงสองชนิดเลยนะ
ข้อสองค่ะ เม็ดทานตะวันค่ะ
เหรอ ไม่ใช่เมล็ดแตงโมเหรอ?
ไม่เคยได้ยินเมล็ดแตงโมค่ะ

อ๋อแม่ก็ไม่เคยได้ยินเม็ดกุจี

ตอบ ว่า ตอบข้อสองเมล็ดทานตะวันค่ะ เมล็ด ทานตะวันค่ะ

เม็ดก๋วยจี้ไงลูกที่เรามาแทะกันน่ะ

เมล็ดแตงเรียกว่าเมล็ดแตงตรงๆเนาะ
แต่เราก็จะรู้จักอีกนามหนึ่งว่าเม็ด กวย จีนี่แหละ เม็ดกุจี
เม็ดกุยจี้เนี่ยนะครับทำมาจากเมล็ดของแตงโม
ที่นำไปอบแห้งจนเปลือกด้านนอกเป็นสีดำ
แล้วมาแกะเปลือกออกมาเนี่ยก็จะเห็นเนื้อในสีขาวกินเพลิน
ชนิดที่แบบว่าหยุดไม่ได้เลย
นะคะ สรุปน้องเอิญนะคะ ตอบคำถามไถ่ของไป สี่ ข้อ
ตอบถูก สาม ข้อรับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บา
ทค่ะ เงินนี้สามารถจะเพิ่มเป็นเท่าตัวได้
ถ้าน้องเอิญสามารถเล่นเกมและทำได้สำเร็จ
ในช่วงตัวจำนำโชค ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

ได้หรือไม่ได้ครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ข้นขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะว่าในช่วงที่แล้วเนี่ย
น้องเอิญนะครับสะสมเงินรางวัลจากการตอบคำถามไปได้อยู่ที่

และช่วงนี้นะลูกเป็นช่วงสำคัญของน้องเอิญอีกเช่นกันนะครับ
เพราะเป็นช่วงตัวจำนำโชค
ตัวจำนำโชคนี่คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตัวจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมบอลเด้งเล็งเส้นชัย
ผู้จำนำจะต้องปาลูกบอลสีให้ไปกระทบกับลูกบอลทอง
เพื่อให้กลิ้งจากจุดสตาร์ทไปสู่เส้นชัย
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
หากทำสำเร็จเงินรางวัลจะเพิ่มอีกหนึ่งเท่าทันที

ถ้าทำสำเร็จนะลูกนี่แค่นี้เองแค่ป้าติ๋วนี่เองเนี่ย
บอกเลยนะได้ตั้งสามหมื่นนะมันขึ้นมาเท่าตัวนะ
เอ้ย ประจำที่ลูกไป
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

แล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เร็ว
นิดนึง

กำลัง

เออปริศนัก
เออ
เหนื่อยไหม ไม่พี่อะ เหนื่อยค่ะ
หนูรู้ไหมลูกตอนที่หนูมาปลาตรงนี้

เต่ากลับไปทางนู้นนะนะ
แม่บอกว่ามันเร็วเกินไปลูกเดี๋ยวแม่เป่าคืนให้
เขาทำได้นะ ปันผ่านเส้นนี้ไปนะ

เพราะว่าเรามีเวลาให้ หนึ่งร้อย วินาที
น้องเอิญทำได้หรือไม่ได้ครับ

แปดสิบห้า วินาที

ได้เงินรางวัลเพิ่มเท่าตัวเป็น สามหมื่น บาท
พร้อมกับเงินจำนำ สี่พันเก้าร้อย บาท

สี่พันเก้าร้อย บาท เยอะมากเลย
ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จด้วยนะ

หนูจะสู้เพื่อแม่นะ

และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้จำนำนะครับ
ที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชาวจำนำทุกท่านนะคะ
ถ้าหากว่ามีสิ่งของไหนติดอยู่ที่โรงรับจำนำ

เอาอะไรไปจำนำราคาเท่าไหร่
สิ่งของชิ้นนั้นมีคุณค่ากับคุณยังไงบ้าง

แต่ชาวจำนำทางบ้านของเราในวันนี้นะครับ
จะเป็นใครไปดูกันเลยครับ
และเราจะไปถ่ายของให้ในวันนี้คือ
คุณซาซินันจากจังหวัดนนทบุรี
ด้วยปัญหาโดนเพื่อนรักโกงเงิน

จนต้องเอาของหลายอย่างในบ้านไปจำนำ
รวมไปถึงแหวนทองคำประดับพลอย
ที่คุณแม่ให้ไว้เป็นของขวัญ
ไปจำนำไว้ในราคา สามพันสามร้อย บาท
ของมีคุณค่าทางใจแบบนี้
ทางรายการก็จัดการไถ่ให้ไปเลย
ขอบคุณเกมรับจำนำนะคะ
ที่ช่วยพี่ถ่ายของให้พี่มีความสุขมากเลยค่ะ

ดีด้วยนะครับยินดีกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ

พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับเรานะครับ
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้

สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสวัสดีครับ

ผู้รับจำนำของเราแกมีสามีเด็ก

ของที่นำมาจำนำกับรายการคือ
ชุดลำวงจ้า เออทางนี้ก่อนก็ได้ไป

ได้ครับ เกมรับจำนำ